ตำรวจทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะ
ก็ส่วนที่กำลังกันไปช่วยผู้ชายคนหนึ่งเป็นนุ่มลาวนะคะ

ของผู้ชายคนนี้ร้องเรียนผ่านสถานทูตบอกว่า
ผู้ชายคนนี้ถูกกลุ่มคนไทย
พาตัวไปกักขังที่บ้านหลังนี้

โดยบอกว่าผู้ชายคนนี้ชาวลาวคนนี้

ไปหากัญชามาให้ได้ห้าร้อยกิโลกรัม
เพื่อแลกกับการปล่อยตัวเพื่อแลกกับอิสรภาพ
ที่สุดแล้วก็ได้อิสรภาพแล้วนะคะ
พลตำรวจตรีธรัชชาถมปัต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุง
ร่วมกับตำรวจปรับรามยาเสพติดภาคเก้าทหารกว่าห้าสิบนายค่ะ

ก็คือนายไมน้อยลอวันไซอายุสามสิบปี

นายไมน้อยถูกกักตัวภายในบ้านหลังหนึ่ง
หมู่สามตำบลนาโนธอำเภอเมืองพัทธลุง
ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นของนายนรงเดชด้วงรัฐอายุห้าสิบปี
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะทันทีที่นายไม้น้อยเนี่ย

วิ่งมาขอความช่วยเหลือในสภาพที่ค่อนข้างที่จะหวาดกลัว
จากการเข้าให้การช่วยเหลือหนุ่มลาวดังกล่าว
เนื่องมาจากตำรวจได้รับการประสานจากสถานทูตลาว
สำนักงานปปศบอกว่ามีหนุ่มชาวลาวถูกคนไทย
กักค้างหน่วงเหนียวเพื่อแลกกับค่าปล่อยตัว
เป็นกัญชาจำนวนห้าร้อยกิโลกรัม
หลังจากที่ให้การช่วยเหลือหนุ่มลาวคนนี้ค่ะเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังบอกว่า
โดยการมีการพูดคุยกันเรื่องของธุรกิจค้าข้าวแล้วก็อาหารทะเล
จนกระทั่งหนุ่มลาวคนนี้หลงเชื่อตัดสินใจเดินทางมาดูงานดูกิจการ
และกลุ่มคนไทยเนี่ยก็ใช้รถเก๋งไปรับในคืนวันที่หนึ่งพฤษภาที่ผ่านมา
ที่สถานีขนส่งจังหวัดสงคลาก่อนที่จะพาตัวนายไม้น้อย
อยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวพร้อมกับเจรจาบอกว่า
ธุรกิจของพวกเขาในประเทศมาเลเซียมันมีปัญหานะ
จะให้ช่วยหากัญชามาให้จำนวนห้าร้อยกิโลกรัมจึงจะยอมปล่อยตัว
ซึ่งในระยะที่อยู่บ้านเนี่ยกลุ่มชายไทยก็ใช้ปืนข่มขู่
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายบังคับด้วยนะคะบอกว่าห้ามแจ้งตำรวจ
แต่หนุ่มไทยกลุ่มนี้ก็อนุญาตให้นายไมน้อยใช้โทรศัพท์
เพื่อติดต่อญาติเพียงเพราะหวังว่า
จะสามารถสั่งซื้อกัญชาจำนวนห้าร้อยกิโลกรัมมาได้ ค่ะ
ไมค์น้อยเนี่ยก็พยายามที่จะประวิงเวลานะคะหลอกล่อว่า
เดี๋ยวเนี่ยกำลังจะสั่งซื้อกัญชาให้แล้วนะ แต่ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการประสานญาติ
ให้ญาติไปประสานกับสถานทูตลาวให้เจ้าหน้าที่เข้าให้การช่วยเหลือ

หลังจากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวนายนรงเดชด้วงรัฐเจ้าของบ้าน
แล้วก็กับพวกอีกสองคนพร้อมกับปืนยาวรวมสามกระบอก
ปืนสั้นอีกหนึ่งกระบอกเครื่องกระสุนโทรศัพท์มือถือหกเครื่อง
ดำเนินในคดีในข้อหาร่วมกันกักขังหน่วงเหนียว
เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดยังคงให้การปฏิเสธ
ส่วนนุ่มลาวตอนนี้ล่าสุดตำรวจได้เร่งสอบปากคำในฐานะผู้เสียหาย
พร้อมกับประสานให้ญาติที่ประเทศลาว รับทราบข้อมูลต่างๆ
ก่อนที่จะส่งตัวกลับประเทศต่อไปค่ะ